ดูติ๊กต๊อกอีกคลิปหนึ่งเห็นแล้วนะว่าผู้ชายคนนี้เขาตกอกตกใจกับเหตุการณ์เหตุการณ์นี้ค่ะ
นี่ค่ะเหตุการณ์นี้ตกใจสิคะ
คุณคิดดูถ้าคุณเป็นคนหาปลาอยู่
แล้วมองลงไปที่น้ำเนี่ยเห็นไหมผิวน้ำมันมีอะไรผุดขึ้นมาแบบนี้

ผมรีบโทรแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เขาจะจับคุณไปหาตำรวจอะสิ
เอาดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
หนุ่มหาปลาเจ้าของคลิปเนี่ยบอกโอ้โหตกใจอะ
ไม่เคยเห็นเหตุการณ์ประหลาดแบบนี้
คือช่วงที่เขาลงเรือหาปลาในลำน้ำแถวบ้านเนี่ยนะคะ
เขาเห็นน้ำผุดผุดขึ้นมาเป็นฟองฟัดแบบนี้

ใช่แล้วเขาก็บอกอุ๊ยตกใจไม่รู้ทำไง

เพราะกลัวกลัวจะมีสิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตรายที่เป็นตัวใหญ่
ผมถึงบอกไงว่ามันอาจจะมีอะไรอยู่ใต้น้ำ
ชาวเน็ตนะว่ายังไงล่ะชาวเน็ตก็แสดงความคิดเห็นต่างๆนานาบอกรีบขึ้นน้ำด่วนบางคนบอกวังพญานาคไป อีกโอ้แต่บางคนบอกเอ๊ะมันเป็นแก๊สหรือเปล่าเป็น แก๊สจากใต้น้ำอย่างนี้ไหม เฮ้ยเออ อ๋อ เหรอ
หรือบางคนก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสัตว์ใหญ่อยู่ใต้น้ำแล้วมันก็หายใจใช่ไหม
พ่นฟองอากาศขึ้นมาแบบนี้หรือเปล่า
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นข้อสันนิษฐานยังไม่มีใครตอบได้จริง
แต่พูดได้ตอนนี้ว่าถ้าใครไปเจอเหตุการณ์แบบนี้
ขอให้ออกจากพื้นที่เกิดเหตุโดยด่วนก่อน

ก็นั่นน่ะสิคะยังไงก็ตามนะเดี๋ยวเราไปดูว่าเขามีความคืบหน้าอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม
แปด แปด เอาชื่อ TikTok ดีนะ

จ้า ก็ถ้าเกิดเจอแบบนี้ก็ หลีกเลี่ยงก่อนแล้วกัน
เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะคุณผู้ชม